งานวิ่งของศึกแดงเดือดนะครับมีแฟนบอลลิเวอร์พูลกลุ่มหนึ่งที่ก็เป็นนักวิ่งนะครับ
ในโซเชียลนะครับก็เป็นควันหลงนะครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏภาพของแฟนบอล กลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่โซเชียลเองเขาไปสืบสอบกันมา

พร้อมกับเอาปี๊บเนี่ยมาคุมหัวด้วยนะครับ
นั้นก็มีโลโก้ของผีแดงด้วยนะครับ
มองว่าการทำแบบนี้ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ในการที่มาล้อเลียนนะครับ
เพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งก็ชุดที่นำมาใส่
เดียก็บอกว่าเป็นชุดปลอมด้วยนะครับ
นี้ยังไม่มีการเปิดตัวแล้วก็ขายอย่างเป็นทางการ

นะครับก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียล
เป็นอย่างมากนะครับถึงพฤติกรรมการกระทำของ

ที่เป็นคนคิดเรื่องนี้นะครับ
ก็ได้ชี้แจงว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นนักวิ่งแฟนซีนะครับ

ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมปีศาจแดง
เลยไปหาข้อมูลเจอว่ามีแจ็คแฟนฉัน
ก็เคยใส่แบบนี้นะครับเลยนำมาเป็นไอเดียครับ

ไปเจอร้านหนึ่งที่ทางร้านเองบอกว่ามีครบทุกไซส์เลย

รีบสั่งเพราะว่างานก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะครับ
สุดท้ายเนี่ยขอโทษที่ทำไปนะครับแล้วก็กระทบจิตใจของแฟนบอลทั้งสองทีมจุดประสงค์เดียว
คือการสร้างความสนุกสนานในงานส่วนตัวเป็นนักวิ่งที่เชียร์บอลเลย
อาจจะไม่ได้มองทุกมิตินะครับ ไปต่อกันที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ก็เดินทางถึงประเทศบังกาเลียแล้ว
ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงก็ทางทีมนักตบลูกยางสาวไทย

เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับ
ก่อนมีโปรแกรมฝึกซ้อมที่สนามแข่งขัน
ช่วงเช้าตามเวลาท้องถิ่นของบัลกาเรียนะครับ
ก่อนจะลงสนามในวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
พบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ

คาดการณ์ว่าหากเก็บชัยชนะอีกสองนัดนะครับ
ก็มีโอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย

ก่อนหน้านี้ครับไทยเคยลงเล่นรอบสุดท้ายมาแล้วในปี สองพันสิบ

ไปดูเรื่องราวของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้ก็แพ้ให้กับเจสซี่โรยเกสในยกที่แปด
หลังจบไฟล์ก็มีคำถามว่าเจ้าแหลมเนี่ยจะชกมวยต่อหรือไม่นะครับ
ซึ่งเจ้าแหลมก็ยืนยันแล้วว่าว่าจะขอสู้ต่อนะครับ
ว่าทางครอบครัวเองอยากให้แขวนนวมแล้วก็ตามนะครับ
ก็บอกว่าไม่เป็นไร ทำดีที่สุดแล้ว ทำไม ตอนแรกก็
บอกว่า พ่อบอกพ่อตาบอกว่า ให้มันเลิก
ไปดูสถิติการชกของศรีสะเกษกับเจสซี่กันหน่อยนะครับ
มัดแยบของเจ้าแหลมเนี่ยต่อยเข้าเป้าเพียง สิบสอง ครั้งจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับ
ก็ต่างจากทางเจสซี่ที่เข้าเป้า สี่สิบห้า จาก สองร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ
ชกหมัดหลังของศรีสะเกษเข้าเป้าไป เจ็ดสิบสอง จาก สองร้อยหกสิบห้า ครั้ง
เจสซี่เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าจากหนึ่งร้อย
หากนับรวมจำนวนหมัดทั้งหมดที่ต่อยไปของศรีสะเกษ
เข้าเป้า แปดสิบสี่ จาก สี่ร้อยสี่สิบ ครั้ง คิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ส่วนเจสซี่โรดิเกรสเข้าเป้าไปถึง สองร้อยสามสิบสาม จาก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง
นะครับก็ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ไปต่อที่พญาหงษ์อโยธยาไฟยิมนะครับหรือว่าน้องปุ้มจันทการมนุบาล
นะครับนักชกจากบุรีรำก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นนักชกไทยคนแรกนะครับ
วันรายการศิลปะการป้องกันตัวที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
หลังรอบชิงชนะเลิศครับก็เอาชนะซาคูวาระมิยู
นักชกจากญี่ปุ่นสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ
สำหรับพญาหงษ์เนี่ยก็ มีชื่อเล่น อย่างที่ได้บอกไปว่า

จำไว้เลยว่าเป็นคนจังหวัดบุรีรำเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ระดับโลกของคนไทยนี่เองนะครับ